คำถามข้อแรกมูลค่า สองพัน บาท
ผลิตภัณฑ์จากสับปะรดทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
น้ำสับปะรดทิปโก้ราคาอยู่ที่

ขนมปังกรอบไส้สับปะรดราคาอยู่ที่

สี่สิบเก้า
และเบสฟู้ดต้องถูกกว่า สี่สิบเก้า ค่ะ
แยมสับปะรด เบส ฟู้ดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัม ถูก กว่า
ข้อแรกไปได้หรือเปล่าต้องถูกกว่าสี่สิบเก้าบาทค่ะมาดูกัน ถูกกว่า ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า และราคาอยู่ที่ จะตัดสินใจถูกหรือไม่ที่ไม่ใช้ตัวช่วยนะคะราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่
แยมสับปะรดจากเบสฟู้ดราคาถูกที่สุ
เก่งมากผ่านข้อแรกมาได้ค่ะ

ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาท
คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
อืม
แถวหมู่บ้านเรานี่เขาไม่กินผลไม้มั่งไงวะเนี่ย
ไม่เคยสั่งมาเพิ่มเลยแล้วก็ไม่เคยลด

โอ้โหนี่พายุเข้า ฝนตกกันหน่ำอีกเยอะเลยเนี่ย

เอ้าซื้ออะไรพี่ แต่ดูลักษณะเขาไม่ซื้ออะไร สวัสดีครับ
อ้าวทำไมวันนี้มาเศร้าเลยอะ

เฮ้ย อย่าบอกว่าเลิกกับแหม่ม

เออคือใช้ผมไปซื้อข้าว

ผมก็เลยให้เขาไปซื้อยำมาม่า

เขาก็ไปซื้อยำวุ้นเส้นมา
เฮ้ยทำงั้นได้ไงอะ

ครบได้ไงพี่คนละยำอะ

เรื่องกับพี่เขา โอ้ยผมล้อเล่นนะ
เบิร์ต อย่าบอกนะว่าลางานไปเที่ยว
อ้าว ถูกต้องค่ะ
อะไรผมลาแล้วผมลาแล้ว

แต่งตัวแบบนี้ให้ทายไปเที่ยวไหนมา

โอ้ยที่ผู้หญิงชอบใส่ทูพีซน่ะ

อาบอบนวด โอ๊ยทำไมต้องเอานิสัยตัวเองมาทายล่ะ ใช่ป่ะ

ไปทะเลมา ภูเก็ต

พัทยา ลาดปลาเค้า ไม่ใช่ ถูกเฮ้ย เอ้า

เอ้าพี่ ไปทะเล นี่นะ

มึงไปซื้อของร้านอื่นไป ไปเถอะ

พี่ ผม สะเทือนใจอะพี่ นะ อ้าว

เออสักตั้งเยอะแยะน่าจะแข็งแรงแข็งแกร่ง
โอ้โหก็แฟนผมอยากไปทะเลมั่งอะพี่
แต่ผมอะไม่มีตังค์พาแฟนไปอะ

โอ้โห นอกจากไม่เคยซื้อของในร้าน
เดี๋ยวนี้พัฒนามายืมตังค์
อย่าเลยน้องเดี๋ยวมองหน้าก็ไม่ติด

ไม่ต้องไปซื้อถึงทะเลได้น้อง

นี่เรื่องอาหารทะเลเรื่องเผาเรื่องอะไร
เรื่องฟอยเฟยนี่เขาห่อปลาปิ้งบ่อย

ข้าวต้มแซ่บเนี่ยต้มยำแซลมอน
แล้วบอกได้เลยไม่แพงด้วย

นี่ครับข้าวต้มรสต้มยำกุ้งครับสามร้อยแปดสิบ

เฮ้ยของข้านี่ข้าวผัดกุ้ง

มหาชัย ทะเลเลย เอาเอาอันนี้ครับ เออ ใช่ เออ ของพี่ ดีกว่าเฮ้ยน้อยน้องของพี่ถูกกว่าของของพี่ผ่านทะเลแถ
ของพี่ถูกกว่า พี่ก็พานทะเล ของพี่ถูกกว่า พี่พานทะเลถูกกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ถูกกว่า คือ
ผมไม่มีตังค์จริงอะอยากได้อันที่ถูกที่สุดจริงๆอะครับ แล้วตกลงสาม
แบบนี้แบบไหนราคาถูก
ที่สุด มาเชิญมาถูกทางนี้เลยค่ะ ไป ทะเลแล้วมีกำลังใจนะ ไปหาตังค์ นะ
เพราะว่าไปทีไรทะเลบอกสู้ ๆนะคะ แต่ว่าอาหารทะเลที่ยกมาตรงนี้สิคะของพี่บอลนี่มีอะไรบ้าง เฮ้ อันนั้นเสียงคลื่นทะเลเจ๊
นี่คือข้าวต้มรสต้มยำกุ้งครับผ่านทะเลครับนะฮะสามร้อยแปดสิบ

เป็นผลิตภัณฑ์อาหารแช่แข็งนะฮะข้าวต้มนี้
ผสมผสานกับต้มยำกุ้งที่มีรสจัดจ้านครับ
ถ้าคุณไม่อยากกลับบ้านเร็ว ตอบผมราคาถูกมาก

นี่ไงพานทะเลข้าวผัดกุ้งสูตรมหาชัย ค่ะค่ะโอ้
สองร้อยสามสิบกรัมค่ะผลิตภัณฑ์คุณภาพจากพานทะเลค่ะ
ของผมทานทะเลเช่นกันครับผม
เป็นข้าวต้มรสแซ่บนะฮะ

แปดสิบกรัมเออแล้วก็ถูกที่สุด

คะเนี่ยว่าของใครถูกที่สุด ของ ผมถูกสุดครั้ง นี้ครับของผม ก็นี่ไงก็ ผมเนี่ยผมจะกล้ายืนยันขนาดนี้เหรออะงั้นเข้าไปข้างในเลย

นอนยันเลยค่ะ คุณต้องลองวิเคราะห์ดูค่ะเพราะว่าคำถามข้อที่สองผลิตภัณฑ์แช่แข็งจากพานทะเลทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ ยังไงคะ มาค่ะ มามาหรือยัง ขอบคุณครับ มาอะไรคะ
ต้องคุยกับแม่ซื้อคุยกับเขา คุยกับ เขา คุยกับ เขา เป็นไงฮะ ให้แม่ซื้อส่งกระแส จิตมาอยู่ค่ะว่าอันไหนถูก สุด ใน ส่ง กระแสจิตมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ

เราจะรู้สึกว่าข้าวต้มเนี่ยน่าจะถูกกว่า

เพราะว่าข้าวต้มใช้ข้าวน้อยกว่า
แต่ว่าด้วยความว่าเป็นพานทะเลแล้วก็เนี่ย

ใช่ครับ กุ้งตัว โต เนื้อน่าจะเน้นๆ โอ้ ค่ะ
แต่อันนั้นพอข้าวผัดปุ๊บก็จะมีไข่ไหม ครับ

ก็เลยคิดว่าข้าวผัดเนี่ยน่าจะแพงสุด
แต่ตรงนี้แหละพี่เป๊กกี้เพราะกรัมเนี่ยมันน้อยกว่าไง ครับ

เพราะว่าแซลมอนอะแพง

ผลิตภัณฑ์แช่แข็งจากพรานทะเลทั้งสามชนิดนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

คุณจะใช้ตัวช่วยตัวไหนคะ ตัวตอบสองครั้งไหม
เพราะพี่ว่านี้แพง

ตอบได้สองครั้งนะคะคุณจะตอบอันไหนบ้าง

ข้าวต้มรสต้มยำกุ้งและข้าวผัด

ข้าวผัดกุ้งสูตรมหาชัยจากพรานทะเล

ห้าสิบเก้า เก้าบาท และ เดี๋ยวก่อนนะ

แซลมอน ราคาอยู่ที่ ต้องแพงกว่า ห้าสิบเก้า บาทนะคะ แพงกว่า